สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ
วันนี้ส่งรายชื่อทั้งนักร้องนักแสดงเนี่ย

เพื่อที่จะเตรียมตัวเป็นข้อมูลเนี่ยนะคะ
แล้วก็บอกว่าเรื่องของการเข้าพบตำรวจกองปราบเนี่ย
ยังต้องรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ซึ่งจากกรณีที่มีนักร้องนักแสดงกว่า ห้าสิบหก คนเลยนะคะ

แล้วก็ร่วมในกิจกรรมต่างที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์
ซึ่งคาดว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการร่วมกระทำความผิด
ก่อนหน้านี้เนี่ยพลตำรวจเอกวิรัชชัยทรงเมตตารอง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ลงพื้นที่ขยายผล
เพื่อไปตรวจค้นจับกลุ่มผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
โรงงานแล้วก็เจ้าของกิจการกันไปแล้วนะคะ

ก็มีรายงานเรื่องของเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย.
ซึ่งได้ส่งรายชื่อของนักร้องนักแสดงจำนวนเจ็ดคน
ทางออยพบว่าเข้าข่ายร่วมกระทำความผิด
มีพฤติการเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์ต่าง
ก็คือนางสาวสรรรัตดีนหรือนักร้องสาวลิเดียค่ะ
นางสาวอันสุมาลินศิรพัฒน์ศักดิ์เมธาหรือว่าแพตตี้
นายจุธาวุฒิพัทรกัมพลหรือมาร์ทนะคะ
นางสาวอภิษดาเครือคงคาหรือไอซ์
นางสาววิริธิภาพักดีประสงค์หรือวุ้นเส้น
นายพุทธิชัยเกษตรศิลป์หรือดีเจพุทธ
แล้วก็คุณม้าออนภากฤษฎีด้วย
โดยยังไงก็ต้องรอให้ทางพนักงานสอบสวนกองปราบปรามนั้น
รวบรวมหลักฐานก่อนค่ะเพื่อเตรียมออกหมายเรียก
ดารานักแสดงทั้งเจ็ดคนนี้เข้าพบค่ะ